ที่อีกหนึ่งเหตุอุกอาจทางภาคใต้นะคะ
เกิดเหตุคนร้ายบุกยิงนักธุรกิจชื่อดัง

งานก่อสร้างหอพักกลางเมืองหาดใหญ่
ตำรวจมุ่งปมความขัดแย้งทางธุรกิจค่ะ

ผู้กำกับการตำรวจภูธรหาดใหญ่
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าชนะสูตรศพ
นายสุชนหงนิพนธ์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
หรือโกซุยนักธุรกิจชื่อดัง

ซึ่งก็เป็นเจ้าของบริษัทสหยาลาขนส่งจำกัด
และธุรกิจปั๊มแก๊ส ปั๊มน้ำมัน หอพัก แมนชั่น

หลังนายสุชนถูกคนร้ายเจาะยิงด้วยปืนลูกโม่

หน้าหอพักแมนชั่นของตัวเองค่ะ

ชื่อนายธนวัฒน์ฤทัยธีรสาร

โรงพยาบาลสงขลานครินหาดใหญ่

คาดว่าคนร้ายอาจใช้ปืนชนิดลูกโม่ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุนายสุชนเดินทางไปจากยะลา

มาสด้าสีดำไม่ทราบทะเบียน

มือปืนได้ลงจากรถเข้าไปในร้านอาหาร
บริเวณหอพักและทำทีเป็นลูกค้า
จึงเดินปรีเข้าไปใช้ปืนจ่อยิงนายสุชนจนเสียชีวิต
จังหวะนั้นค่ะนายธนวัฒน์ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
และเป็นลูกน้องของนายสุชนได้วิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ว่าถูกคนร้ายยิงเข้าที่ต้นขาขวาจนล้มลง
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งไปขึ้นรถที่จอดรออยู่
ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นขัดแย้งเรื่องธุรกิจเป็นหลัก
แต่ประเด็นอื่นยังไม่ได้ตัดทิ้ง
โดยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายต่อไปค่ะ